ตลอดตลาด

เช้าวันจันทร์ไปเช็คราคาสินค้าในตลาดกันหน่อย

หมูเนื้อแดงก็คือขึ้นมาแล้วตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนะ
อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่เจ็ดสิบแปดบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดห้า บาทต่อฟอง

ปลากระพงขาว๑๗๐บาทต่อกิโลกรัม
กุ้งแชร์บ๊วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
หมึกกล้วยสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็หอยแคลงสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม

เพราะว่าหมูช่วงนี้ราคาสูงจริงคุณผู้ชม